อีกหนึ่งจังหวัดที่คึกคักไม่แพ้กันนะครับ

โอ้โหมีประชาชนไปรอรับเนี่ยนะ

เขาโปรยทานทีเป็นแสน
แถมมีโปรยจักรยานยนต์ด้วย

ไปดูดีกว่าว่าเขาโปรยจริงไหม

เป็นภาพงานทอดกระถิ่นสามัคคีนะครับ

แล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานกว่า ห้าพัน คน
ที่มากันเยอะขนาดนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็มาเฝ้ารอเงินโปรยทานกว่าห้าแสนบาท
และรางวัลใหญ่ก็คือ
รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์

เขาจะมีการสุ่มเขียนเอาไว้ในลิฟต์บิน
ไม่ได้โปรยมอเตอร์ไซค์ลงมานะครับ

เขาจะเขียนโน้ตเอาไว้ในโปรยทานในลิฟตบิ้นนี่แหละ

เลิกงามยามดีได้เวลาโปรยทาน
ไปดูกันหน่อยบรรยากาศดูจากมุมสูงแบบนี้
เห็นไหมว่าคนเยอะจริงเขาจะแบ่งจุดโปรยทานเป็นจุดต่างแปดจุดนะครับ

เฮ้ยมันไม่ได้มีเหรียญอย่างเดียวนะ

โห ไปตอนนี้ทันไหมดิฉัน

แล้วที่โชคดีสุดเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่เห็นไหมมีบรรยากาศเห็นไหมแล้วก็คนที่ได้รางวัลใหญ่ แบงค์ห้าร้อยสิ
ไปดูโฉมหน้าค่าตาของเขากันหน่อยนะครับ

คนนี้นายบุญธรอายุสามสิบแปดปี

ที่มาเฝ้ารอแย่งเงินโปรยทาน

ได้รับรางวัลใหญ่ก็คือรถจักรยานยนต์ไป

หนึ่งขีดแปดสามแปดเก้า เอานี่แหละครับ โอ้โห

หลังจากที่ทราบข่าวนะว่าจะมีการโปรยทาน

ปูเสือรอตั้งแต่เช้า
แล้วก็ไม่คิดว่าตนเองจะเป็นผู้โชคดี
ก็มารอโปรยทานธรรมดานี่แหละไป

เปิดกระดาษข้อความออกมาที่ตัวเองนั้น
ไปรอรับโปรยทาน ปรากฏว่า
เขียนมีลายเซ็นเอาไว้ด้วยก็คือนาง
ชัยกิจนายกเทศมนตรีเทศบาล

ใช่เลยนี่จักรยานยนต์

รับกันไปกับมอเตอร์ไซคันนี้นะครับ

บรรยากาศโดยรวมพร้อมกับเพลงประกอบให้ด้วย

ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญ